อาจจะอุ่นขึ้นนะแต่ว่าพอไปปลายสัปดาห์อ้าวยังหนาวได้อีกนะส่วนอีกเรื่องนึงกระทบกับเงินในกระเป๋าของเราถ้าใครจะไปจ่ายตลาดหลังจากนี้จะมีสินค้าอย่างหนึ่งเขาบอกว่าผลผลิตมันน้อยลงเรื่อยๆ
แล้วราคาก็เลยสูงขึ้นติดตามในเช้านี้ต้องรู้
ต้องรู้

กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรว่าช่วง สิบถึงสิบสี่ มกราคมนี้
ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมไทยตอนบน

แต่ยังคงทำให้ไทยตอนบนมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า
แต่พอไปในช่วง สิบเอ็ดถึงสิบสอง มกราคม
จะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนผ่านภาคเหนือ

ทำให้ภาคเหนือและอีสานตอนบนเนี่ยมีฝนฟ้าขนองบางพื้นที่ครับ
จะทำให้อุณหภูมิลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส
หลังจากนั้นหลังจากนั้นคุณผู้ชมพอสิบห้ามกราคมครับ
มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่จากจีน
แผ่ลงมาปกคลุมไทยตอนบน
ตอนนั้นแหละจะทำให้มีอากาศเย็นถึงหนาวมีลมแรงด้วย
อุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาครับ
พออากาศแปรปรวนแบบนี้ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
ส่วนเรื่องที่กระทบกับเงินในกระเป๋าของเราก็มาอีกแล้วครับเพราะว่ามะนาวเริ่มให้ผลผลิตน้อยลงทำให้มะนาวเริ่มมีราคาแพงขึ้นครับ
ไปสำรวจที่ตลาดศูนย์การค้าจังหวัดกำแพงเพชรพบว่ามะนาวแพงขึ้นโดยขนาดเบอร์ใหญ่
ลูกเนี่ยสี่สิบห้าบาทครับขนาดเล็กลงมาสิบลูกสี่สิบบาท
อันนี้ลูกละสี่บาทส่วนขนาดเล็กสุดนะสิบลูกยี่สิบบาทครับ

ปกติขายขวดละ สามสิบถึงสามสิบห้า บาท ตอนนี้ราคาอยู่ที่ขวดละร้อยบาทแล้วนะ
ซึ่งแม่ค้าบอกว่าปัจจัยราคามะนาวแพงมาจากค่าปุ๋ย

รวมไปถึงค่าน้ำมันสูบน้ำใส่สวนมะนาวด้วย
แล้วก็ค่าแรงงานทุกอย่างเนี่ยเป็นต้นทุนต้นทุนทั้งนั้นที่ทำให้มะนาวแพงครับ
ช่วงนี้ใครติดเปรี้ยวก็ต้องลดเปรี้ยวลงหน่อยนะครับ
ส่วนโควิด สิบเก้า ยังต้องระวังกันครับ โดยสถาบันโรคผิวหนังเชิญชวนให้เข้ารับการฉีดวัคซีนโควิดเข็มกระตุ้น
โดยเฉพาะคนที่รับวัคซีนเข็มล่าสุดนานเกินสี่เดือนขึ้นไป

โดยไปรับวัคซีนวันธรรมดาได้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิบสาม สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ มกราคม
ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงครับ
ใครสะดวกเสาร์อาทิตย์ก็ไปที่ศูนย์ฉีดวัคซีนอาคารกีฬาเวทหนึ่งศูนย์เยาวชนดินแดงได้เหมือนกัน
โดยจะให้บริการตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น